ผู้ชายคนนี้กำลังจะพาแฟนสาวกลับห้องพักปรากฏว่าเจอผู้ชายอีกคนนึง
แล้วผู้ชายคนนั้นมาวิ่งไล่มาชกหน้าเขา
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
เขาเป็นอะไรกับผู้หญิงมาวิ่งไล่แบบนี้ค่ะ
วิ่งไล่จับกันเหรอฮะ ใช่ใช่เนี่ยคือลูกศรสีเขียว
เนี่ยถ้าเกิดเรียกง่ายเขาคือแฟนใหม่ผู้ชายคนนี้นะ
กำลังเดินไปจะไปหาผู้หญิงนั่นแหละแต่มีผู้ชายอีกคนนึงลูกศรสีแดง
นั่นคือแฟนเก่านะมาถึงปุ๊บซัดเลยอะชกเลยอะค่ะ
เก่าน่าจะตัวใหญ่กว่านะแฟนเก่าคือคนใส่เสื้อออกขาวนะ
ซัดคนเสื้อดำไม่ยั้งอะคนเสื้อดำก็ไม่อยากสู้วิ่งหนีแล้วฮะ
วิ่งหนีค่ะแล้วเดี๋ยวดูนะนอกจากช็อตตรงนี้แล้ว
ผู้หญิงเห็นผู้หญิงผมยาวนี่ไหมเลิกลักทำอะไรไม่ถูกแล้วอะค่ะ
หรืออย่างไรเหตุการณ์นี้อยู่หน้าห้องเช่าค่ะที่บางพลีสมุทรปราการ
คนที่โดนต่อยเนี่ยคือนายคณากรอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นพนักงานซ่อมบำรุงของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ครับ
แล้วโดนแฟนเก่าผู้ชายคนเก่าเนี่ยค่ะมาต่อยแล้วดูสภาพเขาดิคุณ
ตัวนายคณะกรตอนนั้นนะจริงขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟนสาวนี่แหละมากับผู้หญิง
แล้วก็ให้ผู้หญิงลงตรงหน้าตึกก่อนเพราะตัวเขาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บที่จอดรถ
เขาก็เลยเดินตามมาจะมาหาผู้หญิงเพื่อขึ้นตึกด้วยกัน
ปรากฏโอ้เจอผู้ชายเสื้อขาวเข้ามาต่อยเลยฮะ
แล้วนี่ตอนบ่ายเมื่อวานเนี่ยเราก็ไปหาคุณคณากรเนี่ยนะคะ
เป็นสิบจุดเลยอะแล้วก็เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาให้นักข่าวดู
บอกว่าอยากให้นักข่าวช่วยหน่อยผมกลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัย

ฝั่งผู้ชายคนนั้นเขาเป็นแฟนเก่าของผู้หญิงที่ผมคบอยู่
คือตอนแรกเขาบอกว่าตอนที่โดนไล่ตีนะ

ใช่ค่ะแล้วเพิ่งมารู้จากการเค้นถามผู้หญิงนี่แหละ
ผู้หญิงก็เพิ่งบอกว่าอ๋อคนที่มาต่อยอะเหรอ
แต่ว่าจริงก็เลิกกันไปแล้วสักห้าเดือน
แล้วผู้หญิงมาคบกับคุณคณากรได้สามเดือน

ตอนนั้นผมกำลังจะขึ้นไปบนห้องพัก

จู่โดนพุ่งเข้ามาต่อยแล้วมันไม่ใช่แค่หมัดเปล่าคุณผู้ชม
ในมือของแฟนเก่าเนี่ยกำกุญแจเอาไว้
แล้วก็กำให้ไอ้ตรงกุญแจมันโผล่ออกมาระหว่างง่ามนิ้ว
นี่ค่ะเหมือนกับแบบเป็นสนับแขนแล้วก็ต่อยสนับมือต่อยแบบนี้

บอกว่าที่ผ่านมาที่คบกับผู้หญิงมา สามสี่ เดือนนะ
ไม่เคยรู้เลยเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าของเขา
ก็เลยไม่เคยที่จะระวังความปลอดภัยอะไรไว้เลย
ใช่ค่ะนอกจากเขาเจ็บตัวแล้วทรัพย์สินเขาก็หาย
กระเป๋าตังค์มือถือกุญแจรถ
ลองฟังคุณคณากรค่ะ คาดว่าเขามายืน
คาดว่าน่าจะมายืนดักรอ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขาก็เข้าวิ่งเข้ามาทำร้ายร่างกาย แล้วหลังจากนั้น
ผมขณะที่ผมโดนเนี่ยก็คือผมพยายามปัดป้องนะครับ แล้วก็พยายามสะบัดตัวแล้ว
จะจะจะหนีนะครับออกจากเขา นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันเหตุครับผม แต่เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะว่าเขา ครับครับไม่ทราบครับ คุณคณากรโดนแฟนเก่าเขาต่อยซัดจนน่วมขนาดนี้นี่ยังจะคบกับผู้หญิงที่คบอยู่ทุกวันนี้อยู่ไหมอะ ครับ
คือเขาบอกว่าเอาจริงผมอยากตัดปัญหาทั้งเรื่องอะไรเรื่องความปลอดภัยด้วย
เพราะฉะนั้นก็เลยตัดปัญหาตรงนี้เลยขอย้ายของออกจากห้องของแฟนเก่า
ย้ายออกจากห้องของผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันก่อนละกัน เออขอ

ก็อาจจะปกปิดอะไรบางอย่างไว้หรือเปล่า

หรือว่าแฟนเก่าของแฟนสาวเนี่ย

ใช่สรุปคือย้ายออกจากห้องของแฟนสาวนะคุณผู้ชม

เอ๊ะฝั่งผู้หญิงเหมือนกับก้มเก็บอะไรบางอย่างด้วยหรือเปล่า
จังหวะที่แบบหยิบเหมือนกับเป็นถุงอะไรไหมคุณ
แล้วก็เหมือนมีจังหวะที่คุยกับแฟนเก่าเธอด้วยนะ

ก็มีทั้งคดีทำร้ายร่างกายและคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินด้วยเพราะว่าของเขาหาย
ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้ให้ฝ่ายสืบสวนตามตัวฝั่งผู้ชายที่เป็นแฟนเก่า
แล้วก็ต้องเอาตัวผู้หญิงคนนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ